อ่านข่าวเที่ยงอยู่แล้วก็รอแบบเอ๊ะ

เก้าอี้มีกี่ตัวมีกี่พักกันแน่
เที่ยงสิบห้าท้ายที่สุดเพื่อไทยมา

นี่ค่ะเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อวาน

ทั้งหมด หก พรรคนะคุณผู้ชม

เดี๋ยวให้ดูภาพนี้ค่ะตอนที่ยืน

จะจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน

แกนนำเพื่อไทยค่ะก็ร่วมกันกับแกนนำ

มีประชาชาติมีเสรีรวมไทย
มีเพื่อไทยรวมพลังพลังสังคมใหม่

นี่แหละทั้งหกพักจัดตั้งรัฐบาล

รัฐสภาเมื่อวานนี้ช่วงเที่ยงค่ะ
คุณหมอชนน่านหัวหน้าพักเพื่อไทยเนี่ย

จัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ย้ำนะ
ว่าตอนนี้สามารถที่จะ

จะเดินหน้าขอความร่วมมือจากทุกฝ่าย

ครั้งนี้ได้เนี่ยต้องสลายคั่วการเมือง

แก้ปัญหาปากท้องนำประชาชนพ้นทุกข์

หมอชนน่านย้ำว่าตอนนี้

เกินกึ่งหนึ่งแล้ว

คุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายก

ช่วงที่เปิดโอกาสให้ถามคำถามเลยนะ
มีโอกาสที่สสประชาธิปัตย์

จะมาร่วมรัฐบาลแบบเป็นรายบุคคล

และถ้าเกิดก้าวไกลมาร่วมโหวตนายก

จะทำให้สวไม่สบายใจหรือเปล่า
คุณหมอชนน่านจะตอบเรื่องนี้
คือคุณหมอก็บอกว่าเราแสวงหาความร่วมมือจากทุกพรรค
ทุกบุคคลทั้งแง่องค์กรตัวบุคคล
แต่การโหวตนายกเนี่ยถือว่าเป็นเอกสิทธิ์ที่สามารถตัดสินใจได้

เพราะว่าวันนี้จะมีการแถลงเพิ่มเติมพักที่เหลืออยู่
แล้ว หมอชนนั่นบอกว่าจะรีบบอกกับประชาชนให้เร็วที่สุด
ลองฟังหมอชนน่านตอนที่นักข่าวสัมภาษณ์เมื่อวานนี้หน่อยค่ะ
ขณะนี้เราได้แถลง ต่อพี่น้องสื่อมวลชน
แปลว่าเรามีเสียงสนับสนุนมากกว่ากึ่งหนึ่งนะครับ
อันนี้เป็นเป็นข้อที่จริงที่เรามีอยู่ในขณะนี้นะครับ
ยืนยันครับว่ายังเป็นนายเศรษฐาทวีสินเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ที่เราจะเสนอชื่อให้รัฐสภาพิจารณาเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
ถามว่าถ้าไม่ผ่านเนี่ยเรามั่นใจว่าไม่มีท่าครับ
ต้องผ่านครับ เรื่องว่ามีพรรคไหนอย่างไรเนี่ยนะครับ
ที่เราได้รับเสียงเพิ่มเนี่ย พรุ่งนี้เราก็จะมีการแถลงเพิ่มเติมอีกนะครับ
ในส่วนของพรรคที่เหลืออยู่นะครับ
เราก็จะพยายาม แถลงและบอกกับพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนให้เร็วที่สุดนะครับ
คาดว่าสัปดาห์นี้คงจะจบทั้งหมดเนี่ยนะครับ
นี่ค่ะ คุณหมอชลน่านบอกว่าจะรวบรวมเสียงได้ แล้วก็จะจบในอาทิตย์นี้
เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องรอดูเพราะว่าถ้าเกิดว่าตามกำหนดเดิมเนี่ย
วันนี้จะมีชาติไทยพัฒนาใช่ไหม
หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมเราก็เลยต้องมาดูท่าทีของชาติไทยพัฒนาหน่อย
นี่คุณท็อปวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้า พรรคชาติไทยพัฒนาก็ยอมรับนะคะอืม
เพื่อไทยนัดหารือถึงแนวทางการร่วมงานกันที่รัฐสภาวันนี้
ตอนเก้าโมงครึ่งแล้วก็จะมีการแถลงข่าวร่วมกัน
ก็เลยถามว่าอันนี้คือตกลงจะเข้าร่วมรัฐบาลแล้วใช่ไหม
ยังจำภาพวันไปกินช็อกมิ้นท์เมื่อเสาร์อาทิตย์ก่อนได้อยู่ใช่ไหมคะ

คุณวราวุฒิบอกว่ายังไม่สามารถตอบได้
ต้องขอคุยในแนวทางที่เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าเกิดเพื่อไทยไปขอพักก้าวไกลให้ช่วยโหวตนายกให้เนี่ย
ทางชาติไทยพัฒนาจะต้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าจุดยืนของชาติไทยพัฒนาชัดเจน
คือการไม่เอาพักที่แก้ไข หนึ่งหนึ่ง
แต่คือต้องมองแยกกันนะคุณผู้ชมคือมันก็มีความเกี่ยวเนื่องกันแหละ
เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลกับเรื่องของการโหวตนายก
ว่าที่เขาไปขอก้าวไกลขอให้ยกมือโหวตนายก
เพราะว่าณตอนนี้คือก้าวไกลก็ไม่ได้มาร่วมจัดตั้งรัฐบาลไง
เดี๋ยวรอตามรอดูกันนะคะ
มาดูตัวเลขคณิตศาสตร์ทางการเมืองกันก่อน
อย่างที่ฝั่งเพื่อไทยก็บอกว่าณตอนนี้พวกเขากำลังดำเนิน
การจัดตั้งรัฐบาลพิเศษ รัฐบาลพิเศษ ใช่
ตอนนี้มีกี่เสียงแล้วบ้างคุณผู้ชม
พันธมิตรก่อนนะพันธมิตรที่แน่ล่ะ
เพื่อไทยภูมิใจไทย ร้อยสี่ อ่าใช่

เปิดตัวอีกหกพักมีประชาชาติพัฒนากล้า

พลังสังคมใหม่และท้องที่ไทย
ก็จะรวมเป็นสองร้อยยี่สิบแปดเสียง

จะมีชาติไทยพัฒนาอีกสิบเสียง
เท่ากับว่าจะมีสองร้อยสามสิบแปดเสียง
ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของสภาล่างก็คือสองร้อยห้าสิบเลย
ฉะนั้นตัวแปรที่สำคัญที่พักเพื่อไทยมองอยู่คือ
หาเสียงจากพรรคที่เหลือเพิ่มเติมครับ
ซึ่งตอนนี้มีอยู่สองร้อยหกสิบเอ็ดเสียงก็คือจะมีก้าวก้าวไกลเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ เสียงคือ ตัดหนึ่งของคุณพิธาไปฮะ อืมครับ
มีพลังประชารัฐ สี่สิบ รวมไทยสร้างชาติ สามสิบหก ประชาธิปัตย์ ยี่สิบห้า ไทยสร้างไทย หก แล้วก็เป็นธรรมอีกหนึ่ง
พรรคเล็กพรรคน้อยรวมๆก็อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมก็รวมเป็น สองร้อยหกสิบเอ็ด เสียง
แต่ในการโหวตนายกเนี่ยมันต้องใช้ให้เกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภา สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง ก็คือตัดคุณพิธาไปหนึ่ง ครับ
ตัดคุณไอซ์สสระยองพรรคก้าวไกลไปอีกหนึ่งเพราะว่าเพิ่งลาออกไป เพราะว่าเคยติดคุกแล้วก็ขาดคุณสมบัติใช่ไหม ใช่
มีสวด้วย สวลาออกไปอีกหนึ่งสวก็จะเหลือ
สองสี่เก้า อ่านี่แหละคุณผู้ชมถ้าหากฝ่ายรัฐบาลตอนนี้ไปขอเสียงจากพรรคก้าวไกลมาร่วมโหวตนายกให้โดยไม่มีเงื่อนไขร่วมรัฐบาลเนี่ย
ก็จะเป็น สองสามแปด จากฝั่งรัฐบาลพิเศษของเพื่อไทยนะ มาบวกกับหนึ่งห้าศูนย์ของก้าวไกลที่ จะโหวตให้อืม ฮะ ครับ
จะได้สามแปดแปดทะลุไปแล้ว ปิดสวิตช์สองลุง แล้วก็ไม่ต้องการเสียงของสวด้วย อ่า อ่า
แต่หากว่าก้าวไกลไม่ยอมโหวตให้นี่สิ ฝ่ายรัฐบาลก็จะยังมี สองร้อยสามสิบแปด ขาดอีก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เสียง
จะเอาจากไหนล่ะต้องไปขอจากสวหรือไปขอเสียงจากสสพรรคอื่นมาเติมมาเติมมาเติมที่มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเสียงอ่า
หากเป็นสูตรนี้ ก็มองว่ามันหนีไม่พ้นล่ะต้องใช้บริการจากพรรคสองลุงก็คือพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ อ่าอ่า
ที่เราทำโพลกันวันนี้เนี่ย มาร่วมตั้งรัฐบาลด้วย แต่ถ้าไปขอเสียงสนับสนุนจากสวมีหรือว่าเขาจะให้มาฟรี ครับ อ่า อืม
มีหรือเขาจะยอมโหวตให้ก็ได้ โหวตให้รัฐบาลพิเศษของพรรคเพื่อไทยภูมิใจไทยโดยที่ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับพรรคพลังประชารัฐกับ รวมไทยสร้างชาติมันจะเป็นไปได้เหรออ่า ครับ
นี่แหละคุณผู้ชมคณิตศาสตร์ทางการเมืองครับ
ถ้าอย่างนั้นผมให้ดูให้ดูสูตรนี้หน่อยอ้างอิงมาจากคุณสมชัยศรีสุทธิยากรด้วยนะครับแล้ว ก็นะครับเราเราสร้างสรรค์กันมาส่วนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเอาดูหน่อยว่าตอนนี้มีเท่าไหร่ตอนนี้มีเท่าไหร่เอาแบบบวกพี่ท็อปไปด้วยเลยบวกวันนี้ไปด้วยเลย นะนะครับคุณผู้ชมดูหน่อยมันมีความหมายยังไงมีสอค่ะ งร้อยสามสิบแปดเสียงถึงครึ่งยัง ยังขาด เท่าไหร่สิบสองป่ะ ขาดสิบสองเสียงคราวนี้เนี่ยถ้าจะเอาอะ ถ้าจะเอา ยังใช่ยัง ครับ
พักลุงสักพักหนึ่งสมมติสมมติเอาไม่เอาสองก็ได้เอาสักหนึ่ง
เขามีการคาดการณ์ว่าถ้าอย่างนั้นเอาพลังประชารัฐดีกว่า
สองเจ็ดแปดอัน นี้เกินละ เกินสองห้าศูนย์ แล้ว อ่าสองเจ็ดแปดเกินยังอ่า เกินแล้วเกินแล้ว

ขออนุญาตปิดโหวตนะครับคุณผู้ชมครับ
ปิดโหวตดอมน้ำแข็งสรุปให้พี่หน่อย
ว่าตกลงวันนี้เราได้ผลโหวตว่ายังไงบ้าง
เอาคำถามก่อนคำถามคือคุณผู้ชมเนี่ย
อนุญาตให้พักเพื่อไทยชวนพรรคสองลุงมาร่วมรัฐบาลหรือเปล่า
คนที่กดโหวตว่าหนึ่งอนุญาตประเทศจะได้เดินหน้า ค่ะ
อันดับสองครับไม่ใช่อันดับสองเบอร์สองคนกดเลขสองเนี่ย
ไม่อนุญาต ไม่อนุญาตเนี่ยเพราะว่ามันผิดจากที่เคยพูดไว้ อืม
เมื่อกี้ตอนเริ่มต้นตอนเริ่มต้นเนี่ย
แต่ตอนนี้ปิดโหวตแล้วเป็นเท่าไหร่ฮะสิบสี่ต่อแปดสิบหกนะ
ก็คืออนุญาตแค่สิบสี่เปอร์เซ็นต์อยากให้ประเทศเดินหน้าเอามาก็ได้
ลุงหนึ่งหรือลุงสองหรือเอามาทั้งสองลุงก็ได้
แต่คนไม่อนุญาตเนี่ยแปดสิบหกเพราะว่าผิดจากที่พูดไว้ครับ นะครับ